ส่วนเรื่องนี้รอการตรวจสอบนะคะ
ซึ่งวันนี้มีว่าที่ผู้สมัครสอสอพักก้าวไกลค่ะ
ซึ่งเป็นอดีตทหารอากาศได้ออกมา
เปิดเผยเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องที่อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
โดยอ้างว่าอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
มาบินในพิธีลอยอังคารพ่อของตัวเองค่ะ
เป็นการเปิดเผยจากเรืออากาศโทธนเดชเพ็งสุข
ว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพพรรคก้าวไกลค่ะ
โดยไปแถลงที่รัฐสภาเลยนะคะ
อ้างบอกว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
มีพิธีลอยเท่าอังคารกระดูก
ของพลอากาศเอกประพันธ์ทูปะเตมี

ซึ่งเป็นบิดาของพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี

ที่ตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศ

ซึ่งเป็นทรัพย์สินของกองทัพอากาศ
โดยงบประมาณแผ่นดินจากภาษีประชาชน
มาจัดบินร่วมไว้อะไรด้วยนะคะ

ท่านที่เสียชีวิตก็ไม่เคยมีใคร

การใช้อำนาจหน้าที่เกินขอบเขตหรือไม่นะคะ

ของทางราชการด้วยเรื่องส่วนตัวหรือไม่

ตกอยู่ที่ชั่วโมงละ สองแสนสี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง บาทค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ขอต่อว่ากองทัพอากาศ

ที่ต้องจำใจปฏิบัติตามคำสั่ง

พอทอนะคะเพียงคนเดียว
ที่รู้แก่อำนาจไม่แคร์สายตาประชาชน

ในวันที่เครื่องบินทหารของพม่านะครับ

ท่านเคยให้ข่าวว่าเหมือนเพื่อน

กลับมาบินได้อย่างตรงเวลา

จะได้คำตอบอย่างเร็วที่สุด

แล้วงบประมาณที่ใช้

จากภาษีประชาชนหรือไม่

ว่าจะมี คำชี้แจงในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ